คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปเดินทางไกลกันหน่อยดีกว่า
แต่เป็นการเดินทางไกลที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของลูกคนหนึ่ง
ต้นทางอยู่ที่จังหวัดนครนายก
พาคุณผู้ชมเดินทางไปที่ปลายทางจังหวัดสตูล
ที่บอกว่าคุ้มค่าที่สุดของชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
เพราะว่าที่จังหวัดสตูนมีคุณแม่เขารออยู่ที่ไม่ได้เจอกันกว่า

จากนครนายกไปที่จังหวัดสตูน
และนี่คืออ้อมกอดแรกที่ลูกคนนี้รอคอยมาทั้งชีวิตค่ะ
วินาทีประทับใจที่ลูกได้มาพบหน้าแม่เป็นครั้งแรกในชีวิต
บอกว่าพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังแบบเบาะนะคะ
คุณแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่อยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูน

อยู่กับคุณพ่อที่จังหวัดนครนายก
แต่ด้วยพลังรักของคุณแม่แล้วก็ลูกสายใยตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานแต่ยังคงคิดถึงลูกสาวตลอดเวลา
หนิงก็เลยพยายามตามหาลูกสาวนะคะ
โดยให้ลูกแล้วก็สามีใหม่ช่วยกันตามหาตลอดเวลาที่ผ่านมาเลย
ลองเอาชื่อจริงของคุณโบลูกสาวนี่นะคะ
ลองหาในเฟซบุ๊กหาอยู่หลายปีคุณผู้ชม
แต่ด้วยพลังรักของแม่รวมไปถึงพลังของโซเชียลค่ะ
ทำให้เธอนั้นสามารถค้นเจอแล้วก็เจอเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนหนึ่ง
ดูไปดูมาใบหน้าละไม้คล้ายกับเธอเหมือนกัน
บอกว่าคนนี้แหละต้องเป็นลูกของเธอแน่

แล้วสุดท้ายฝันของคุณแม่และคุณลูกคู่นี้เป็นจริงค่ะ
คุณแม่ตามหาลูกสาวจนเจอทั้งคู่ได้พูดคุยกัน
คุณแม่ชวนคุณโบไปเที่ยวบ้านแม่ที่สตูนด้วยค่ะ
หลังจากนั้นพอได้พูดคุยกันแล้ว

เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งความรักที่เธอบอกว่าเธอรอมาทั้งชีวิต
บึงรถไปเลยจากนครนายกไปที่จังหวัดสตูนนะคะ
ปีใหม่ที่ผ่านมานี่แหละค่ะพันกว่ากิโลคุณโบบอกว่ามันไม่ไกลเลย
จากจังหวัดนครนายกไปหาแม่ที่จังหวัดสตูนเพื่อเซอร์ไพรส์แม่
ตัวแม่หนิงเองนี้นะคะยังไม่รู้นะว่าลูกสาวจะมาหา
เพราะว่าชวนไปเฉยแต่ว่าคนไม่เคยเจอหน้ากันคุณผู้ชม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางนู้นเขาจะคิดยังไง
ลูกแม่คุณผู้ชมแล้วก็เกิดเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ปีเราตามหากันจนเจอค่ะก้มลงกราบเท้าแม่ครั้งแรกในชีวิต
แล้วทั้งคู่ก็โผล่กอดกันร้องไห้ด้วยความคิดถึงแบบนี้ค่ะ
หลายคนดูคลิปนี้แล้วน้ำตารื้นน้ำตาริน
ตื้นตันแทนกับความพยายามของทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ

ทราบซึ้งกับสายใยที่ตัดกันไม่ขาดระหว่างแม่ลูก
ห่างกันไป สี่สิบสอง ปีมีโอกาสได้กลับมาพบหน้ากัน
ยินดีกับคุณแม่แล้วก็คุณโบลูกสาวด้วยนะคะ
นั่งปิ้งอะไรกินกันอะโอ้น่าเอ็นดู
บอกแล้วว่าเป็นการเดินทางไกลที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต

เหมือนกันนะ ช่วงช่วง นี้เขาเหมือนกันเลยอะหน้าเหมือนกันเลยนะคะทั้ง คุณแม่ คุณลูก
โครงหน้าเนอะหน้าหวานเหมือนคุณแม่เลย
เจอหลานเต็มเลยทีนี้ ครอบครัวใหญ่ขึ้นอีกนะคะยินดีด้วยนะคะ อ๋อแม่อยู่ใต้ใช่ไหมถือว่าพานั่งเรือ โอ้ดีใจด้วย ใช่ครับทั้งคุณแม่คุณลูกนะครับ นี่ มีความสุขมากๆนะคะ